คุณผู้ชมข่าวแรกของเราเมื่อวานเพิ่งเมาส์ไปเลย
แต่เมื่อวานนี้เขาเล่นกับน้องหมาไอ้เจ้าไหลใช่ไหมคะ
คราวนี้มาเป็นรูปคู่แบบว่าจริงจังคุณผู้ชมนะคะ
เรียกว่าสยบข่าวลืออยู่หมัดเลยคุณผู้ชมค่ะ
ภาพนี้แหละค่ะ คือเขาไปชมแฟชั่นริมทะเล เป็นแฟชั่นหรูหราเนี่ยคุณผู้ชมค่ะ นี่คือให้ดอกไม้กันด้วยเหรอ
นะคะแล้วคุณสงการเนี่ยเขาก็แบบว่ามอบดอกไม้เป็นดอกกุหลาบสีขาวแบบนี้
ให้คุณแมทซึ่งใส่เสื้อสีชมพูคุณผู้ชมหวานจริง

หลังจากนั้นนะคะก็มีภาพเขาไปทำวงทำบุญกันด้วยนะคะไหว้พระพระนาคปรกคุณผู้ชมนะคะนี่นะคะ

สรุปแล้วก็คือว่าตอนนี้นะคะคุณแมทแล้วก็คุณสงการเนี่ยกลับมารักกันดีเหมือนเดิมนะคะ
ก่อนหน้านี้ที่อาจจะมีงอนกันบ้างเล็กน้อยนะคะก็เคลียร์กันลงตัวแล้วค่ะ
ภาพนี้ยืนยัน confirm ว่า weekend นี้ happy แน่นอนค่ะ